คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของนกพิราบตัวหนึ่ง
เขาไปเกาะสายไฟฟ้าแรงสูง

พอไฟช็อตเท่านั้นไม่พอนะฮะสายไฟมันขาด
แล้วก็หล่นลงมาที่บ้านเรือนของประชาชน
วิทย์ที่บ้านเรือนประชาชนจะเกิดเพลิงไหม้
แต่ที่เห็นนี้กลายเป็นนกพิราบย่างไปแล้วฮะ

ซากนกที่ไหม้เกรียมไร้ขนถูกทิ้งอยู่ที่หน้าร้าน
รับอาบน้ำและตัดขนสุนัขหน้าซอยประปา
ถนนสายไร่กล้วยอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
หลังจากที่ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
กพิราบตัวนี้ไปเกาะสายไฟฟ้าแรงสูง

ส่วนสายไฟมันขาดเป็นสองท่อน
สายไฟก็ฟาดลงมาบนหลังคาร้าน
จนเกิดกลุ่มควันพวยพุ่งที่หลังคาร้าน

แล้วชาวบ้านตกอกตกใจเห็นกลุ่มควันแบบนั้น

นี่ขนของออกจากร้านเลย
ย้ายหนีเลย ป้องกันไว้ก่อนควันมาแล้ว
ควันมาแล้วไฟมันไหม้หลังคาแล้วนะฮะ
แล้วก็รีบฉีดน้ำยาเคมีดับเพลิงไปพลางก่อน

ดับเพลิงเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์

ใช้เวลา สิบห้า นาทีเพลิงจึงสงบลง
เพลิงไม่ได้ลุกลามเสียหายมากนักนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศรีราชา
เข้าซ่อมแซมส่วนนกตัวนี้
ตัวต้นเหตุครับก็น่าสงสารอยู่นะครับ
กลายเป็นนกพิราบย่างไปแล้วนะฮะ
ดีนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาดับเพลิงได้ทัน

งั้นบ้านเรือนประชาชนก็เสียหายอีกนะครับ
เขาบอกว่าตรงนั้นมันมีสายไฟสายเคเบิ้ล

สักครู่ก็เห็นในภาพและสายค่อนข้างต่ำด้วยนะคะ
ฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลจุดนี้ด้วยนะฮะ